แม่อยากรู้ว่าลูกเนี่ยอยากกินอะไร

เออลูกอยากกินอะไร เอ้ย ขออีกที

กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหรอ?

ดิฉันไม่ได้เล่นดิฉันพาลูกมา
เดี๋ยวเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนลูกของคุณอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ โอ้โห

คุณชนะเป็นพ่อของหนูใช่ไหม

โอ้ไอ้แดงลูกพ่อพัดพลากกันไปนาน

อาการอย่างนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ
มันคล้ายคล้ายกับ

แม่นาคแม่นาคเขามาขายของได้ไหม

ได้เหรอถ้าเกิดแม่นาคมาขายของทำยังไง

อ๋อถ้าแม่ทักมาขายของ

มามาวิ่งสิคะรออะไรถ้าเกิดแม่

วิ่งนะเออฉันรู้สึกได้กลิ่น
กลิ่นกลิ่นทูบกลิ่นเทียน

เขาขายหมูปิ้งอยู่กลางสี่แยกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรี

นี่อายุทยาด้วยนะจะมาแต่งตัวแบบนี้เดินไม่ได้นะ

ตกออกตกใจกันหมดนะแม่นาคเนี่ยไม่ได้

มายืนขายหมูปิ้งกลางสี่แยกไฟแดง
เรียกได้ว่ามายืนรอลูกค้าอยู่กลางสี่แยก

ไม่ต้องตกอกตกใจไปอย่า

ถ้าเกิดใครหิวซื้อหมูปิ้งของเขาได้

นางสาวนันนพัฒน์ศร
ชลาชัยนันพา
อายุยี่สิบสามปีเท่านั้นเอง โอ้ยี่สิบสามเองเหรอ

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าประกอบอาชีพ

อยู่ที่สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์

ใช่จะแต่งตัวเล่นการแสดง

ก็เลยขายหมูปิ้งไส้กรอก
ดีกว่านะบวกกับว่าตัวเองเนี่ยมี
ชุดการแสดงอยู่แล้วก็คือชุดแม่นาค
ก็เลยเฮ้ยปิ๊งไอเดียแต่งชุดสวยแบบนี้
ยืนขายหมูปิ้งไปซะเลยเพื่อสร้างจุดขาย

สำหรับผู้ที่ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมา
ติดไฟแดงก็แวะซื้อกันได้นะคะ

คือที่เราให้ผู้สื่อข่าวของเราลงไปติดตามน้องเขาเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาดังมาจากคลิปคลิปหนึ่ง
คลิปนี้ คลิปนี้มีประชาชนคนไทย
เห็นไหม คนข้างๆบอกเห็นเหมือน กันพี่ เห็นแล้วเราทำยังไงดี เออ เห็น ค่ะ

แต่ว่าพี่คนขับไม่ได้มันคาใจ
เพราะฉะนั้นเรายูเทิร์นกลับมาเจอแล้วก็ถ่ายคลิปดูดีกว่า
ใหม่ว่าถ่ายคลิปแล้วจะติดไหม
นั่นสิ โอ้ตัวใครตัวมัน ถ้าไม่ติดแปลว่า
แต่ถ้าถ่ายติด อ้าวก็ต้องมาเป็นข่าวกันหน่อย
ก็ต้องแวะซื้อหมูปิ้งกันหน่อยนะ
เมื่อสักครู่นี้เราเห็นคลิปไปแล้วว่าเวลาเขาขาย

คล้ายกับแม่นาคยืนอุ้มลูกอยู่
แต่ว่าจริงแล้วน้องเขาเนี่ยสวยขนาดไหนคุณรู้ไหมเป็นนักแสดงนะคะ
เดี๋ยวให้ดูเปิดวาร์ปของน้องคนนี้ไปเลย
ถ้าไม่ได้เป็นแม่นาคแล้วจะเป็นแม่อะไรดีคะคุณชนะ

โอ้งามนะเนี่ย
คือน้องเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้นึกว่าผลตอบรับที่ทำเนี่ยมันจะดีขนาดนี้
แต่ว่าทำมาเรื่อยก็มีคนมาถ่ายรูปลงในโซเชียลกันเยอะมากเลยนะคะ
ตอนนี้ยอดขายก็พุ่งขึ้นเรื่อยแล้ว
ก็มีกำลังใจในการทำมาหากินมากยิ่งขึ้นด้วย
ถ้ามีภาพเปรียบเทียบนี่ชัดเลยนะ
เนี่ยภาพตอนที่ไม่ได้แต่งหน้าเป็นแม่นาคกับตอนที่เป็นแม่นาคนี่คนละเรื่องเลยนะ

เป็นนักแสดงสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นนะคะอุดหนุนน้องเขาได้
อย่าขับรถหนีอย่าบีบแต่ใส่อย่าเหยียบเท้าของจริงเลยนะคะ
น้องเขาขายตอนห้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มทุกวันนะคะ
ช่วงที่มันยังพอแบบห้าโมงครึ่งหกโมงมันยังไหวเนอะ
แต่แบบทุ่มนึงสองทุ่มสามทุ่มอะก็ตกใจอะเอาจริงคุณขับรถไปอะ
อืม งั้นขอร้องน้องเขาแล้วกันหลังจากสามทุ่มไปแล้วคือดึก เฮ้ยตัวไร
ดึกยิ่งเที่ยงคงเที่ยงคืนเป็นไปได้อย่าไปขายเลยครับ
น้องเขาทำมาหากินจะไม่ให้เขาขายได้ไง
ผมกลัวเขาประกอบอาชีพสุจริตแล้วก็เป็นกลยุทธ์ในการขายของ
ก็เออเห็นแล้วก็อย่าตกใจอุดหนุนน้องเขากันได้เนาะ

เป็นกำลังใจให้ อ่าลูกแม่อยากกินอะไร เออถ้าไม่ได้กินล่ะ
ไปเล่นนอกสตูนะเก็บไว้ไปเล่นที่บ้านด้วย
ได้เหรอ แหมถูกอกพอแล้ว